ค่ะส่วนเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นนาทีสำคัญของคนที่อยู่บนรถฉุกเฉินเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นผู้ป่วยโควิดด้วยนะคะเป็นผู้สูงอายุด้วยอาการก็หนักนะคะ
แต่ว่าไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าไม่มีรถไม่ให้ทางกับรถฉุกเฉิน
แถมยังขับขับหยุดหยุดขับขับหยุดหยุดเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุด้วยค่ะ
ไล่ไล่ไล่ไล่ไล่ไล่
ไม่มีไม้
อันนี้คุณผู้ชมดูภาพอันนี้คือภาพจากกล้องหน้ารถนะคะของรถกู้ภัย
ซึ่งจริงเนี่ยตรงจุดนี้เขาน่าจะได้ไปฉิวเร็วกว่ารถคันอื่นที่อยู่บนท้องถนนด้วยนะคะ
เพราะว่ามีความสำคัญมากต่อชีวิตของคนที่อยู่บนรถฉุกเฉินนะคะ
แต่กลับเจอสภาพแบบนี้ค่ะรถเก่งคันนี้ก็ไม่ให้ทางด้วย
นอกจากนั้นดูการขับนะขับขับหยุดหยุดขับขับเบรก
คือไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่
จนสุดท้ายเนี่ยคนที่อยู่ในรถกู้ภัยต้องลงไปบอกคนขับนะคะ
บอกนี่ข้างในรถนี่มีผู้ป่วยฉุกเฉินอยู่ขอทางให้รถพยาบาลหน่อย
แต่ปรากฏว่าคนขับรถเก่งคันนี้ก็ยังไม่ยอมขยับรถค่ะ
แช่อยู่แบบนั้นแล้วขวางทางรถแล้วยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปด้วยนะคะ
คือไม่รู้เขารู้หรือเปล่าว่าในรถคันนี้เนี่ยมีผู้ป่วยเป็นผู้หญิงอายุ เจ็ดสิบ ปี
เป็นผู้ป่วยติดเตียงและติดเชื้อโควิด
ตอนนั้นอาการหายใจหอบเหนื่อยออกซิเจนในเลือดต่ำ
คือต้องไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะ
แต่กลับเจอเรื่องแบบนี้นะคะคนขับรถเก๋งไม่ยอมขยับรถให้ด้วยค่ะ
ทีมข่าวของเราค่ะคุยกับคุณทงซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินทางการแพทย์
แล้วก็เป็นพนักงานขับรถกู้ชีพคันที่อยู่ในคลิปนี่แหละค่ะ
ก็บอกว่าตอนนั้นไปรับผู้ป่วยติดเตียงซึ่งมีอาการหายใจติดขัด
ติดโควิดมาห้าวันจากย่านงามวงวาน
พอถึงช่วงก่อนแยกสุทธิสารรถติดนะแต่ว่าพอขยับไปได้
รถกู้ชีพก็อยู่ในเลนขวาเปิดไซเลนด้วย นะคะ ครับ
รถทุกคันเนี่ยหลีกทางนะคะหลบซ้ายให้หมดก็ไปได้
ก็ติดรถเก่งคันนี้แหละค่ะไม่หลบเข้าซ้าย
แต่เราก็ชะลอหยุดรถหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายด้วย
หัวหน้าเนี่ยสุดท้ายต้องตัดสินใจลงไปค่ะไปบอกคนขับบอกขอขอทางให้หน่อย

พอรถกู้ชีพแซงซ้ายไปคนที่อยู่ในรถเก่ง
ก็ยังหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปด้วย
ตามรายงานบอกว่าเป็นผู้ชายนะคะเนี่ยค่ะรถคันนี้ค่ะ
เมื่อเช้าแพทย์ก็โทรแจ้งกับญาติให้ทำใจ
เพราะว่าคนไข้อยู่ในภาวะวิกฤตแล้วค่ะ
ดังกล่าวเนี่ยเปิดไฟขวาไว้แล้วก็ชะลอแล้วก็หยิบมือถือมาถ่าย
เจ้าที่เป็นหัวหน้าทีมนะครับก็เลยลงไปพูดคุยครับว่า
กรุณาหลบซ้ายหรือว่าเขยิบเดินหน้า
เพราะว่าเรามีคนไข้ฉุกเฉินที่ต้องสอดท่อช่วยหายใจในห้องฉุกเฉิน
เขาก็แจ้งว่าเขาหลบแล้วแต่จริงคือ หลักสากลหรือว่าตามคนปกติ

การที่เราจะแซงซ้ายแซงขวาเนี่ยคือสภาพการจราจรที่ติดขัดหนักมาก
การเป็นหลักของความปลอดภัยครับ
เราต้องคำนึงถึงหลักความปลอดภัยของรถพยาบาลตัวคนไข้แล้วก็เพื่อร่วมทาง
ไม่ใช่ว่าเราจะซ้ายขวาจะขวาจะซ้ายอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ถ้าเราซ้ายออกมาเราเจอรถเฉียวชนมันก็เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
นี่แหละค่ะ คือ นับเป็นวินาทีก็สำคัญจริงๆนะคะทุกวินาทีที่รถฉุกเฉินต้องการนะคะ